ช่วงนี้เรื่องของการเมืองนี่เข้มข้นเหลือเกินนะคะคุณผู้ชม
วันนี้มีอยู่สองเรื่องค่ะที่เราต้องจับตาแล้วก็ฟังอาจารย์วิเคราะห์กันเนี่ยนะคะ
เรื่องแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวนไต่สวนพักการเมืองที่ทำผิดเลือกตั้ง
มีคนร้องมาตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่ก็สามพรรคแล้ว
มันจะไปถึงยุบพักอะไรเลยไหม
เดี๋ยวต้องรอฟังอาจารย์วิเคราะห์กับอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ก็คือการประกาศผลนับคะแนนอย่างเป็นทางการของการเลือกตั้ง หกหก ที่มันล่าช้าออกไป
ดังนั้นสองเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยกันเลยนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไว้ว่าการเลือกตั้งเนี่ย การเลือกตั้งครั้งใด ที่เป็นการชิงอำนาจชิงเมืองกัน
แล้วผู้มีอำนาจลงมาแข่งขัน ลงมาการ ลงมาเลือกตั้งด้วย การเลือกตั้งครั้งนั้นจะเข้มข้นและถูกจับตามองเสมอ ว่า จะมีการทุจริต
ผู้มีอำนาจจะใช้กลไกทุจริต แล้วเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันทางการเมืองไหม
เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเยอะเลยครับ ครั้งที่เราจำกันได้และเป็นประวัติศาสตร์การเลือกตั้งปี สองพัน
ทุจริตโกงกันจนถึงขั้นนำไปสู่การปฏิวัติยึดอำนาจ ผมหยิบเรื่องนี้ มาขีดเส้นใต้วันนี้
เพราะไปอ่านไปฟัง โพสต์ของคุณไพศาลพืชมงคล คุณไพศาลพืชมงคลเนี่ย
มีสำนักงานกฎหมายที่โด่งดัง แล้วเคยเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำตัวรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณด้วย
คุณไพศาลโพสต์อะไรออกมาทีละแต่ละทีก็ฮือฮากันพอสมควร
วันนี้ก็มีสองเรื่อง ที่
เลือกตั้งหกหกอาการพิลึก
ยังไงที่เรียกว่าอาการพิลึก เขาบอกว่าการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ให้จับตาดูให้ดี
อาจจะเกิดการซ้ำรอยการทุจริตครั้งใหญ่ในอดีต
แล้วมีเรื่องสองเรื่องที่คุณภัยศาลให้จับตามอง
เรื่องที่หนึ่ง การแก้ระเบียบของกกต.ที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เพิ่งแก้กันหยกหยกระเบียบใหม่เนี่ยให้ใช้กับการเลือกตั้งครั้งนี้
ระเบียบใหม่เป็นการระเบียบที่ว่าว่าด้วยการสอบสวนการไต่สวนพรรคการเมืองที่ถูกร้องถูกกล่าวหา
โดยเฉพาะถูกร้องถูกกล่าวหา ในประเด็นสำคัญ สองสาม เรื่อง
หนึ่ง พรรคการเมืองนั้นถูกร้องว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง
สอง พรรคการเมืองนั้นรับเงินมาจากคนต่างด้าว
และก็สามพรรคการเมืองนั้นปล่อยให้บุคคลภายนอก ครอบงำพรรค
ถ้าเจอเขาอย่างนี้ระเบียบใหม่ที่แก้คือ ให้มีการสอบสวนโดยเร็ว
พอสอบสวนเสร็จก็ให้ยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญโดยเร็วเพื่อ จะได้วินิจฉัยความผิด
แล้วถ้ามีความผิด ก็ยุบพรรคเร็วขึ้นยุบก่อนการเลือกตั้งด้วย
สมัยก่อนเนี่ย บางทีก็สอบกันไปเรื่อย กว่าจะยุบได้ก็ ก็เลือกตั้งผ่านไปแล้ว
แต่คราวนี้ สามารถที่จะยุบได้ ก่อนเลือกตั้ง
แล้วมีพักการเมืองอะไรบ้างล่ะ ที่ถูกร้องด้วยสามข้อหานี้
หนึ่ง พรรคก้าวไกลอ้าวก็ถูกร้องเรื่อง
มีนโยบายที่เป็นภัยต่อความมั่นคงไปพูดจาอะไรก็ไม่รู้
เกี่ยวกับเรื่องเข้าข่ายเรื่อง เป็นภัยต่อความมั่นคง
พรรคที่สองพรรคเพื่อไทย ถูกร้องว่าปล่อยให้บุคคลภายนอก มาครอบงำพรรค
พรรคที่สามคือพรรคพลังประชารัฐ อันนี้ก็เจอก็ไปเรื่องคนต่างด้าว
คนต่างด้าวบริจาคเงินให้พักหรือเปล่า
สามพรรคเนี่ย คุณไพศาลบอกว่าถ้าสอบกันเสร็จเร็ว
ก็จะยื่นฟ้องศาลเร็วและถ้าศาลตัดสินเร็ว
และถ้ามีความผิดก็ยุบพักเร็ว
แล้วถ้าสามพรรคนี้ถูกยุบพรรคหมด มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
หนึ่งผลทางการเมืองก็คือว่า สามพรรคนี้ที่ถูกมองว่าจะเป็นพรรคพันธมิตรที่จับมือกัน
ตั้งรัฐบาลภายหลังการเลือกตั้ง ถ้ายุบพรรคหายกันไปหมดทั้งสามพรรค
แล้วใครจะได้เป็นประโยชน์ ในการที่จะได้ตั้งรัฐบาลสบาย
โดยไม่ต้องพักมีพัก สามพักนี้เป็นปราการกั้น
อันนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยครับ ว่าถ้าเป็นอย่างนี้จริงมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่
ทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าการที่กกต.มาแก้ระเบียบที่ว่านี้
เป็นการเปิดช่องให้สอบสวนได้เร็วขึ้นส่งฟ้องได้เร็วขึ้นอะไรต่ออะไรเร็วขึ้นเนี่ย
คนก็ต้องถามว่าแล้วมันเพื่ออะไร จริงอยู่ครับ ถ้าใช้โดยสุจริตไม่มีปัญหาหรอก
ยุบพักเสียก่อนก่อนเขาจะเลือกตั้งเข้ามาก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าในบรรยากาศอย่างนี้บรรยากาศของการชิงเมืองกันอย่างนี้
คนเขาก็คิดมากเป็นธรรมดา นี่เรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สอง เรื่องรายงานผลการเลือกตั้ง การนับคะแนน
แต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย เลือกตั้งกันวันนี้ค่ำก็เริ่มนับ
ค่ำหน่อย สถานีโทรทัศน์เขาก็รายงานเขตนั้นคนนั้นได้เขตนี้คนนี้ได้
เขาแถลงงานกันทั้งคืนนะครับ ไม่ถึงเช้าหรอกครับ
รู้แล้วสี่ร้อยเขตเขตไหนใครได้ นี่ก็ทำกันมาอย่างนี้
สื่อก็เอาลงว่าเลือกตั้งเสร็จ
ต้องผ่านไปแล้วอย่างน้อยสี่ห้าวัน อ้าว แล้วในช่วงสี่ห้าวันนั้น
มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง บัตรใน
หีบเลือกตั้งไหม จะมีการกระทำอะไรให้ตัวให้บัตรเลือกตั้ง
เนี่ยมันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงไหมเพื่อให้พรรคนั้นได้มากให้พรรคนี้ได้น้อย นี่
ทำไม ต้องรอถึง สี่ห้า วัน ทำไมไม่ทำเหมือนทุกที มันเกิดอะไรขึ้นมามันนึกอะไรขึ้น
มา มันเพี้ยนอะไรขึ้นมาอ้าวเรื่องนี้คนก็เข้าใจกันเยอะ ใครอ่าน
ฟ้าข่าวก็ตกใจแคลงใจ แล้วพอมาเมื่อวานนี้ ประธานกกต คุณ
อิทธิพรบุญประคอง ออกมาชี้แจง นี่ลองฟังคำชี้แจงหน่อย ท่านบอกว่า ยืนยัน
ว่าเลือกตั้งครั้งนี้ กกต.มิได้ยกเลิกการรายงานผลการ
นับคะแนน แต่กำลังปรับปรุงให้แม่นยำและรวดเร็วบนพื้นฐาน
ของข้อมูลที่ถูกต้องว่าครั้งที่ผ่านมา แล้วครั้งนี้จะมี
เป็นระบบรายงานผลคะแนนในทันทีเมื่อนับคะแนนที่หน่วยเลือก
ตั้งเสร็จสิ้นนี่ โดยกรรมการหน่วยเลือกตั้งจะส่งรายงานผล
นับคะแนนไปที่หน่วยเลือกตั้งและแบบขีดคะแนนให้ศูนย์รวม
คะแนนในแต่ละอำเภอเป็นผู้กรอกลงคะแนนให้แทนเพื่ออะไร
เพื่อช่วยผ่อนคลายภาระของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ที่เขา
ปฏิบัติงานมาตลอดทั้งวัน แล้วช่วยลดข้อผิดพลาดจากระบบ
เดิม ว่าเพื่อให้เกิดการเชื่อมั่นรายรายงานผลการคะแนนอย่าง
ถูกต้อง อ้าว ก็แปลว่าที่ที่แถลงออกมา ว่าขอสามวันสี่วันห้าวัน
ก่อนแล้วถึงจะจะจะบอกผลไม่เป็นทางการออกมาก็ไม่ใช่
ก็ทำให้คนเข้าใจผิด เรื่องนี้เนี่ย คราวนี้เนี่ยมีหน่วย
งานองค์กรเอกชน เขาจะร่วมมือกันด้วยครับ อย่างน้อยก็
อยู่เขาก็คิดว่า เขาจะร่วมมือกับพันธมิตรช่วยกันราย
งานผลการเลือกตั้งมีอาสาสมัครอยู่แต่ละเขต อยู่แต่ละหน่วย
เลือกตั้ง แล้วให้รายงานตรงมาผ่านเข้ามาในระบบกลางใน
ระบบกลางนั้นเนี่ยสถานีโทรทัศน์ก็จะได้ความคืบหน้าความ
เคลื่อนไหวของคะแนนมีอาสาสมัครเขาเตรียมอะไรต่ออะไรไว้
เยอะ ถ้าสมมุติว่ากกตรายงานเองไม่ได้ไม่เป็นไร องค์
กรภาคเอกภาคเอกชน ที่เขาอยากเห็นการเลือกตั้งบริสุทธิ์
ยุติธรรมเขาจะร่วมมือกันนี่ขณะนี้ก็กำลังวางแผนกัน
อยู่ว่า จะทำยังไงให้มีการเลือกตั้งสุจริตยุติธรรม
ก็คือการรายงานผลอย่างตรงไปตรงมาอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ส่วนเรื่องที่กกตบอกว่าเอ๊ะแต่ละพรรคก็จะส่งผู้
ผู้ที่เป็นตัวแทนเป็นอาสาสมัครไปประจำหน่วยเลือกตั้งไปดูการนับคะแนนได้นี่ครับ
เอาเข้าจริงๆก็มีปัญหาเพราะว่าถ้าพรรคไหน ส่งอาสาสมัคร ไปอยู่ประจำหน่วยจะกี่เขตก็ตามแต่
กรกตคิดว่าค่าจ้างของผู้ ผู้อาสาสมัครเนี่ย
เอาค่าจ้างอาสาสมัครมาคิดรวมกับค่าใช้จ่ายในการหาเสียงด้วย
เอ้า พรรคการเมืองเขาก็ยุ่งสิครับ มันก็จะทำให้เงินในการหาเสียงเนี่ยน้อยลงเพราะไปจ้างอาสาสมัคร
กกตแก้ซะเถอะครับระเบียบแบบนี้ เขาจะได้มี คนของเขาไปอยู่ไปเฝ้าหน่วยเลือกตั้ง
แล้วจะได้ช่วยกันทำให้การเลือกตั้งการนับคะแนนบริสุทธิ์มากขึ้นทำได้นี่ครับ
กกตต้องเดินให้ตรงนะครับ สงครามชิงบ้านชิงเมืองคราวนี้ที่ถ้ากกตเป๋ไปด้วย
ไม่สงบแน่นอนนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ